มีเป้าประสงค์ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยจะเป็นประโยชน์ยิ่ง ท่านประธานครับ
ในการพิจารณาของชั้นกรรมธิการ หลายเรื่องสังคมไม่ทราบเลยครับ
แต่ผมก็ไม่ได้เชิญชวนให้กับพี่น้องประชาชนจะต้องใช้บริการ
นั่นก็คือ โครงการตายแล้วได้สตังค์
เป็นโครงการของกระทรวงนี้นะครับ
แต่ท่านประธานที่กรบครับทราบไหมครับว่า

ผมเชื่อว่ารู้กันไม่เกินครึ่งประเทศหรอก

จะได้เงินช่วยเหลือ สามพัน บาท
แล้วไปแจ้งที่ไหนอย่างไรวิธีการเป็นเช่นไร
เงิน สามพัน บาทไม่ได้เงินมากมายนะครับ
แต่ก็พอประทังให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้

ว่าจะต้องปรับลดประมาณ สิบ
เนื่องจาก ปีหกสาม หกสี่ที่ผ่านมา
ใช้งบประมาณ ได้อย่างไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ
ดูจากหลายกรมก็ยังมีปัญหาอยู่มากมาย

สถานการณ์โรคระบาดในภาวะเช่นนี้

ผมเนี่ยเห็นนักพัฒนาสังคม
ลงไปยังพื้นที่ต่างๆน้อย
ทำงานอยู่ที่บ้านก็พอเข้าใจ

หน่วยงานของท่านเป็นด่านหน้าสำคัญ
ที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน

อย่าเลือกปฏิบัติแบบการเมืองครับ

ก็เพราะว่า ผมรับข้อมูลหลากหลายในฐานะฝ่ายค้านเนี่ยนะครับว่า
มีตัวแทนของพรรคการเมืองบางพรรค เอาของไปแจกบ้าง
เอาสิ่งบรรเทาทุกข์ไปให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเขียวบ้าง
กักตัวอยู่ที่บ้านบ้าง โดยแอบอิงการเมือง
ซึ่งผมไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นครับ
อยากจะให้ท่านทำให้กับประชาชนด้วยความเต็มใจและเว้นวรรคการเมืองไว้สักครู่หนึ่งในช่วงเหตุการณ์ปัจจุบันครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ หลายกรมของหน่วยงานนี้เนี่ยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกรมกิจการเด็กและเยาวชน ท่านประธานขับรถมาทำงาน
เรามาประชุมรัฐสภาเนี่ยนะครับ ในสถานการณ์ที่ถนนหนทางเนี่ย
ร้างผู้คน แต่ท่านท่านประธานเชื่อไหมครับว่า
สิ่งที่ท่านประธานอาจจะไม่สังเกตก็คือ เด็กขายพวงมาลัยมีมากขึ้นครับ
เป็นหน้าแปลกไหมครับ เด็กเขากลัวอดมากกว่าตัวกลัวติดโควิดครับ
พ่อแม่ต้องมานั่งร้อยพวงมาลัยอยู่สี่แยกไฟแดงในกรุงเทพมหานคร
ไม่รู้กี่จุดครับ ผมจึงถามอีกครับว่าวิธีการแก้ไขปัญหานี่ยังไม่พูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ
ภาวะที่มีโควิดคนจะซื้อพวงมาลัยคนจะซื้อลูกชิ้น
แต่จิตก็สงสารกันก็ช่วยเหลือ
ในการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีนี้เนี่ย
หน่วยงานกระทรวงพัฒนาสังคม
ถ้าผมให้คะแนนโดยจิรายุห่วงทรัพย์เนี่ย
ท้ายตารางท่านประธานครับ ท้ายตารางจริงๆ
ไม่ค่อยเห็นผลงานอะไรชัดเจนเลยครับว่ากระทรวงพัฒนาสังคมช่วยเหลือชาวบ้าน
ยามโควิดอะไรบ้าง ได้ยินแต่กระทรวงโน้นกระทรวงนี้ไปทำโน่นทำนี่
เห็นบ้างตามเฟซบุ๊คครับอย่างในพื้นที่ผมก็มีครับ
ไปบ้าง แต่ก็ไปในนามท่านที่ปรึกษาของรัฐมนตรีบ้าง
ไปในนามของคนนั้นคนนี้บ้าง แล้วก็ถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กจบข่าว
ผมจึงฝากท่านประธานครับว่าการดำเนินงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ฝ่ายค้านมีหน้าที่ตรวจสอบสมาชิกรัฐสภามีหน้าที่ติดตาม
กำกับดูแลการทำงานของฝ่ายบริหาร ผมในฐานะประธานกรรมาธิการ
ท่านประธานครับผมทักท้วงกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
หลายครั้ง ว่าถ้าท่านเข้าตามตรอกออกตามประตู
ทำเพื่อพี่น้องประชาชนไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงจิรายุเชียร์สุดใจขาดดิ้น
ท่านประธานครับ คนอย่างจิรายุถ้าเกิดใครดีผมชมครับ
ท่านประธานสหายแสงของผมผมก็ชมครับ แต่ถ้าเกิดท่านทำแล้วมีวาระแอบแฝง
กักตุลเสบียง เอื้อพรรคเอื้อพวกเอื้อพ้อง
อันนี้ผมรับไม่ได้ ท่านประธานครับกระทรวงพัฒนาสังคมครับ
ท่านรัฐมนตรีไก่ของผมเลยครับ ท่านรัฐมนตรีพัฒนาสังคมท่านจุติไกรฤกษ์
อะไรที่ตรงไปตรงมาครับฝ่ายสมาชิกรัฐสภาร้อง
ให้ท่านตรวจสอบก็อย่างเงื้อเงื้อเงื้อง่าครับ
คือไม่ลงดาบสักที การเคหะแห่งชาติมีเรื่องร้องเรียน
ผมต้องบุกไปที่ทำเนียบรัฐบาลท่านประธานครับไปยื่นให้นายก
ยื่นให้นายกรัฐมนตรีไม่รู้ท่านนายกรัฐมนตรีดูหรือเปล่านะครับ
เหตุผลที่ผมต้องตัดลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านนายกรัฐมนตรีมีคำบัญชาให้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ท่านจุลินลักษณะวิสิทธิ์สอบท่านจุติไกรเลิกแบบนี้ก็ได้ด้วย
ท่านประธานครับ เห็นไหมฮะ ผมจึงบอกว่ากระทรวงนี้เนี่ยนะครับ
แม้ว่าท่านนายกจะเขียนในเอกสารซึ่งผมว่าท่านนายกรัฐมนตรีไม่เห็นหรอก
ว่า คุณจุติโทษครับคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรค
เป็นรองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จึงให้ตรวจสอบด้วยกัน ท่านประธานครับ
ผมให้ท่านประธานตรวจสอบลูกน้องท่านประธานเอาไหมนะครับท่านประธานก็ไม่เอาครับ
เรื่องอะไรครับเรื่องการเคหะแห่งชาติไปทำโครงการเป็นหมื่นล้านที่เราเรียกกันว่าเคหะสุขประชาท่านประธานครับ
และผมก็พูดในที่ประชุมหลายครั้งว่าท่านช่วยกรุณาตรวจสอบหน่อยเถอะทำให้มันถูกต้อง
เรื่องก็ยังคาอยู่ท่านประธานครับผมกำลังจะหลดปากกาส่งต่อปปช.
แต่ผมก็รอดูครับว่า พรรครัฐบาล จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แบบไหนอย่างไร
และทำให้กับพี่น้องประชาชนจริงจังขนาดไหน การตัดลดงบประมาณเป็นเรื่องสำคัญ
ถ้าท่านทำอย่างตรงไปตรงมาและถึงมือพี่น้องประชาชนโดยไม่มีวาระแอบแฝง
ผมจะเชียร์ใจขาดนะครับ การสร้างบ้านให้ผู้มีรายได้น้อยเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง
แต่การสร้างบ้านให้กับผู้มีรายได้น้อยโดยใช้งบประมาณแผ่นดินแบบไม่ตรงไปตรงมา
อย่างนี้ฝ่ายค้านและจิรายุก็รับไม่ได้เช่นเดียวกันครับ ผมจึงขออนุญาตอภิปรายไว้เพื่อเตือนสติรัฐบาลนะครับว่า
ท่านทำอะไรก็แล้วแต่ยังมีจิ้งจก ตุ๊กแกร้องมองเห็นอยู่นะครับ
ฟ้ามีตาครับ อะไรที่ท่านแก้ไขได้กรุณาเร่งแก้ไขเถอะครับ
เราเป็นสมาชิกรัฐสภาด้วยกันไม่ถึงขนาดจะต้องเอาเป็นเอาตายกันหรอก
แต่เป็นการเตือน เป็นการตรวจสอบถ่วงดุลการตามระบบบริหารนิติบัญญัติและตุลาการครับ
แต่ท่านประธานเชื่อไหมครับว่าหลายครั้งผมเนี่ยอึดอัด พยายามจะบอกพยายามจะแก้ไขปัญหาให้
แต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไข จึงเป็นที่มาที่ผมจำเป็นต้องแปรยติ
โทษครับจำเป็นต้องสงวนสงวนความเห็นไว้ ที่จะต้องปรับลดลงไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เนื่องจากเป็นการใช้งบประมาณแผ่นดินอย่างไม่ตรงไปตรงมาครับขอขอบพระคุณท่านประธานครับ